การที่บ้านเรือนลอยอยู่ในน้ำดังเช่นเรือนแพร่ย่อมทำให้เคลื่อนย้ายไปมาได้ง่าย
ภูมิลำเนาที่เคลื่อนย้ายได้นี้เป็นสิ่งที่น่าพิษวงศ์อย่างยิ่ง
บางครั้งเรือนแพรหลายๆลำถูกปลดจากเสาที่เชือกโยงไว้แล้วลอยกันไปเป็นฝูงเพื่อไปหาถิ่นใหม่ตามแต่เจ้าของจะพึงพอใจ
เขากล่าวว่ากรุงเทพในครั้งนั้นทั้งเมืองมีเรือนแพและร้านค้าบนแพมากถึง เจ็ดหมื่น หลังทำให้มีประชากรอาศัยในน้ำถึง สามแสนห้าหมื่น คน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน